เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปที่นี่กันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะจะพาไปดูกับท่านหนึ่ง
โอ้โหเขาบอกว่าการที่จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะขายอะไรยังไงมันก็ต้องดูดี
ใส่สูตรผูกเน็กไทยดูดีแบบนี้
แต่ว่าไปขายน้ำดื่มให้กับเด็กนักเรียนฮะ
ใส่สูตรผูกท้ายขายน้ำดื่มขายเครื่องดื่ม
ถูกต้องไม่ได้มาขายประกันหรือว่าเครื่องกองน้ำ

ใช่แล้ว คนนี้คือลุงประสงค์โมราสุกนะครับ
อายุเจ็ดสิบปีครับเป็นพ่อค้าขายน้ำ
ที่บอกว่ามาในชุดสุดเนี๊ยบที่เราพูดถึงนี่แหละครับ ดูการแต่งตัวสิครับค่ะ โอ้รอล่อรอล่อล่อล่อรอไม่เคยรอใคร ที่นี่ที่จังหวัดสุโขทัยอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก เขาบอกว่าเขาแต่งแบบนี้ทุกวันนะ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นแบบนี้แล้วก็ เหรอ
อดยิ้มไม่ได้หรือไม่ก็บางทีสงสัยว่าเออถามจริงครับลุง ลุงมาทำอะไรครับลุงเขาบอกไม่ได้มาทำอะไรหรอกมาขายน้ำให้กับน้อง ค่ะ
หนูนักเรียนนี่แหละครับลุงประสงค์เขาก็เล่าว่าตนเอง
ยึดอาชีพขับขี่รถจักรยายนพ่วงข้างขายน้ำแบบนี้เนี่ยมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะ
และที่ตนเองแต่งสูตรผูกไทยมาอย่างสุภาพเรียบร้อยแบบนี้

อะไรคะอ๋อ ความชอบส่วนตัว อยากทำอะไรใหม่ๆสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าบ้าง
แค่นั้นเองครับไม่ต้องขายดีก็ได้
แต่ขอแค่พอเราทำให้กับคนที่เขาผ่านไปผ่านมา
หรือว่าลูกค้าได้เห็นแล้วยิ้มมีความสุข
คุณลุงแกบอกว่าแค่นี้แกก็มีความสุขแล้ว
สุดยอดนี่คิดดีตั้งแต่ต้นแล้วนะ ถูกต้องครับแบบนี้นะ
เป็นการสร้างสีสันนะเป็นการสร้างจุดขายให้กับตัวเอง
กลายเป็นว่ายอดขายมันดีกว่าเดิม
เด็กน้องนักเรียนพุ่งพลวดเข้ามาหาคุณลุง

เราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าคุณลุงดูสะอาดสะอ้านด้วยไง
แต่งตัวดีนะคะรู้จักทำมาหากิน

คุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาเห็น

นี่น่าจะเป็นพักดื่มน้ำ

ดื่มน้ำนะไม่ต้องมากงมากาแต่อย่างใด
แค่มาแล้วซื้อน้ำไปดื่มให้ชื่นใจแค่นี้ก็สบายจิตสบายใจแล้ว
ดูสิก็เป็นสีสันอย่างที่คุณชนะบอกแหละเป็นไอเดียในการขายนะคะ
ร้านแต่ละร้านเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมีจุดขายมีไอเดียที่มันแตกต่างกันออกไป
เพื่อดึงดูดลูกค้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
คือเขาก็ทำด้วยอาชีพที่มันสุจริต